สวัสดีครับ ครับในช่วงเรื่องรอบขอบสนามคืนนี้ไปเริ่มกันที่การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสอง หรือว่าสุพรรณบุรีเกมนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้เปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วด้วย ซึ่งพิธีเปิดเป็นอย่างไร รวมไปถึงผลการแข่งขันติดตามได้จากคุณไกรสอนเกตสมรายงานจากสุพรรณบุรีครับ
จากรองศาสตราจารย์ดรชวนีทองโรธ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

และนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย

สื่อถึงความยิ่งใหญ่ของเมืองขุนแผน
ที่เคยจัดการแข่งขันกีฬาระดับชาติมาแล้ว
หลายต่อหลายครั้งรวมทั้งความสำคัญของกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ที่ถือเป็นรากฐานสร้างนักกีฬาป้อนเข้าสู่ทีมชาติ
ส่วนการชิงชัยเหรียญทองวันแรกมีชิง สิบห้า เหรียญทอง
คาราเต้โดชิงแปดเหรียญทองจากประเภทท่ารำ

หนุ่มน้อยวัยสิบขวบจากกาญจนบุรี

เอาชนะกฤษสันติพิทักษ์จากภูเก็ต

คว้าเหรียญทองแรกของสุพรรณบุรีเกมไปครอง

ไอรินลดาศรีอากาศไกรแสงมุมน้ำเงิน

เก็บเหรียญทองแรกให้นักกีฬาจากเมืองหลวง
หลังชนะอลิสลาบัวพันธ์จากนครสวรรค์

นักแม่นห่วงหนุ่มจากเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร

ทิวไผ่งามและกรุงเทพคริสเตียน

เอาชนะนครราชสีมา เก้าสิบสามต่อหกสิบ

วอเล็กบอลทีมชายที่โรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย

นักตบลูกยางหนุ่มจากเมืองน้ำดำกาลสิน

เอาชนะชุมพร สาม เซตรวด

นัดต่อไปเจอด่านสำคัญสุพรรณบุรีเจ้าภาพในวันพรุ่งนี้
กสาย เอ อุบลราชธานีชุดเหลืองพบพิษณุโลก คู่นี้สูสีเก็บไปก่อนคนละเซต

แก้เกมด้วยการส่งวันนานามทอง

ก่อนเอาชนะไป สองต่อหนึ่ง เซต
วันพรุ่งนี้มีชิงชัย สามสิบเก้า เหรียญทอง

รวมทั้งมวยปล้ำหกเหรียญทอง